เมื่อวานนี้เราเล่าเรื่องดราม่าขนมเปี๊ยกขั้นเทพ

โอ้โหก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปเยอะเลยนะคะ
ทำไมมันไม่ค่อยถูกสุขลักษณะหรือเปล่า
ไปเลยจ้าผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดราชบุรี
บุกไปเลยค่ะไปถึงโรงงานนี่ขนมเปี๊ยะขั้นเทพนะคะ
ป๋ามาเองเลยคุณผู้ชมค่ะพาไปดูทุกขั้นตอนเลยนะ
พาไปตั้งแต่นี่วิธีการผสมแป้งใช้เครื่องนวดแป้ง
การใส่ไส้ขนมเปี๊ยะจนถึงการบรรจุใส่กล่องค่ะ
ซึ่งจากภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยนะ
ทุกขั้นตอนเนี่ยทุกคนก็ที่ทำนะก็ใส่ถุงมือใส่หมวกคลุมผมนะนะคะ
กันดีอยู่นะเรือนนะ ใช่นะคุณแล้วก็ใส่เนี่ยผ้าเป็นผ้ากันเปื้อน
เป็นแมสอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะลักษณะโรงงานก็เหมือนเป็นธุรกิจเล็ก
เล็กอะในครอบครัวนี่แหละแบบนี้ประเทศเนี่ยเล่าว่าเออ
ขนมเปี๊ยะขั้นเทพเนี่ยนะเป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นเอง
ยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ใช้วัตถุดิบที่มันแบบดีเลิศ

ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามสภาพเศรษฐกิจนั่นแหละ
คนที่ทำเนี่ยก็เป็นแบบคนแถวบ้านลูกหลานทั้งนั้นเลย
ไม่ได้มีทุนที่จะทำสะอาดได้เหมือนบริษัทใหญ่โต
หรือมีเครื่องจักรขนาดใหญ่และที่ทำเนี่ยก็เพื่อเลี้ยงดูคนเหล่านี้
ให้มีอาชีพก็เท่านั้นอันนี้ป่าพูดเอาไว้นะคะ
และป่าเทพเนี่ยก็ยอมรับเลยนะว่าการที่ตัวเองเนี่ย
ไปชมการบริหารบ้านเมืองของนายกมันเกิดกระแส
กระแสทั้งดีแล้วก็ไม่ดีถาโถมเข้ามาเลยจ้า
แต่แกเนี่ยก็แอบติดตลกเหมือนกันนะพี่แจ๊ค ว่า
ว่าบาปไปไปมามาออเดอร์ปลาเข้าไปห้าแสนนะจ๊ะ ไปฟังเสียงป๋ากันค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ มันเป็นขนมแบบชาวบ้าน

กูจะไปเสียใจอะไรกับพวกมึงอะ มึงรู้เปล่ามึงไม่ทันกูหรอกไอ้ ห้าแสนนั่นละมั้ง ห้าแสนเนี่ยคือต้องทำเป็นเดือนนะมั้ง
ก็จะได้ครบซึ่งเราไม่เคยเจอเลยในในเหตุการณ์อย่างนี้
ก่อนขายได้พันกว่าบาทหกเจ็ดร้อยบาทวันหนึ่งก็มาปั้นกัน
คนสองคนปะลองป้องแป้งอะมึงคิดดูดิ แหม่นะคะก็อาจจะมีถ้อยความที่แบบว่าเนาะ
ต้องเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะแต่ว่าห้าแสนเนี่ยก็ไม่ได้ทีเดียวห้าแสนนะ
ค่อยค่อยทยอยทำส่งไปทีละเดือนทีละเดือนแบบนี้นะคะ
บอกว่าก็หักลบกลบหนี้แล้วกำไรน่าจะสักแสนกว่าบาทแล้วมั้ง
โอ้ นะคะ ที่นักข่าวเนี่ยถามป๋านะว่าเออป๋าจ๋า สุดยอด
ขายดีแทบไม่ทันขนาดนี้ป๋าเนี่ยคิดจะขยายไหม
ขยายร้านไหมเออนะเปิดไลน์ต่อเนื่องไหม
ป่านะบอกว่าโอ้โห พอแล้วขอแค่ลูกหลานมีกินแค่นี้
ก็พอแล้วไม่ใช่อะไรมันเหนื่อย
คุณนะคะมันขั้นตอนหลายขั้นตอนเหลือเกินนะคะ
ก็ป๋าบอกว่านี่ก็ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่านะเพราะว่าอะไร

กลัวจะเป็นแค่กระแสแบบนี้ก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยกลัว
ขยายโรงงานไปแล้วมันไม่คุ้มแบบนี้

จากหลักพันบาทตอนนี้ก็ได้เป็นหลักแสน
และก็ยินดีกับป๋าด้วยละกันนะคุณผู้ชมค่ะ